สำหรับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
นอกจากจะดูเรื่องของวาระการพิจารณา
โครงการต่างสำหรับการพัฒนาประเทศแล้วนะคะ
เรื่องของการเมืองน่าติดตามเช่นกันนะคะ
เพราะว่าจะมีการนำเรื่องของพรบว่า
ด้วยการลงประชามติรัฐธรรมนูลเข้ามาพิจารณาด้วยค่ะ
หลังจากที่กรกตนั้นนำไปปรับแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะคะ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายระบุว่า
วันนี้ก็จะมีการหารือด้วยค่ะ
สำหรับผลของการที่แม่น้ำทั้งสี่สายประชุมนะคะ
สำหรับข้อเสนอแนะของการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ติดตามรายละเอียดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์

ถึงร่างรัฐธรรมนูลแล้วนะคะ
ที่น่าจับตานะคะนั่นคือการหารือเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสถานการณ์ภัยแรง
ซึ่งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็จะหารือถึงการเล่นน้ำสงกรานต์ในที่ประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทัศกาลการพัฒนาปรานีนพระราชทาน
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานปลานินให้กับกลุ่มประมงค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะมีการประกอบอาหารกลางวันให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับประทานเป็นเมนูเกี่ยวกับปลาปลานิลย่างด้วยค่ะ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ร่วมรณรงค์แคมเปญปิดไฟหนึ่งชั่วโมงให้โลกพักโดยจะรณรงค์ให้ประชาชนนะคะร่วมปิดไฟในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ชมสินค้าโอท็อปค่ะที่กลุ่มพัฒนาการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับบริษัทการบินไทยจำกัดคัดเลือกและเตรียมนำไปจำหน่ายบนเครื่องบินสายการบินไทยค่ะ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้รัฐมนตรีค่ะลองสินค้าที่นำมาจัดแสดงค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าขาวม้าและได้มอบกางเกงขาสั้นที่ทำจากผ้าขาวม้าสีเขียวให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ลงนามส่งไปให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
โดยเนื้อหาบางส่วนมาจากการประชุมแม่น้ำสี่สาย
ไปฟังเสียงของนายวิศนุค่ะ
ในนั้นเท่าที่ผมมองผ่านผ่าน

คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงขอเสนอว่า แต่เป็นความเห็นของแม่น้ำสี่สายวันนั้นใช่ไหมคะอาจารย์ แต่เป็นความเห็นของแม่น้ำสี่สายซึ่ง คสช เลขาเซ็น อะไรนะ ได้อารัมภ บทไว้ว่ามันมี
ส่วนที่มาจากในวันนั้น บางส่วนนะเพราะหลังจากนั้นคสชก็ฟังแล้วไปหาข้อมูลเพิ่มเติม อีกทีหนึ่ง ส่วนวาระที่จะเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
ก็จะมีการรายงานให้ที่ประชุมรับทราบ
เกี่ยวกับข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะได้ส่งข้อเสนอ
แก้ไขร่างรัฐธรรมนูลของแม่น้ำสี่สาย
ให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
ส่วนเรื่องการปรับแก้รัฐธรรมนุน

วันนี้ค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเสนอร่างพรบว่า
ด้วยความเรียบร้อยในการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูล
ซึ่งมีทั้งหมดหกสิบห้ามาตราค่ะ

หลังจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดความไม่สงบขึ้นค่ะ
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรายงานถึงความคืบหน้าและการแก้ไขปัญหาภัย
ของประเทศในขณะนี้ให้ที่ประชุมรับทราบค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในส่วนของวาระทางด้านเศรษฐกิจนะคะ
ธนาคารออมสินจะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
พิจารณาโครงการบ้านประชารัฐ
ซึ่งจะเป็นการปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้มีรายได้น้อย
วงเงินรวมทั้งสิ้น หกหมื่น ล้านบาท
เพื่อช่วยให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น รายได้มีที่อยู่อาศัยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะจะมีการหารือถึงการ งดใช้น้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้รณรงค์ในการงดเล่นน้ำสงการไปแล้วนะคะ
จากวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าเป็นวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เมษายนค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

จากเรื่องของสถานการณ์ภัยแรงที่รัฐบาลนั้น
หามาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ
เรื่องข้อเสนอของคสชนะคะที่มอบให้กับกรทเกี่ยวกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ
วันนี้จะนำเข้ามาพูดคุยในคอรมอลด้วย
ต้องมาดูว่าช่วงบ่ายจะแถลงพูดถึงเรื่องข้อเสนอนี้อย่างไรบ้างนะคะ